มาดูอีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องความหัวร้อนอีกเหมือนกันนะ
คราวนี้เขาบอกว่าเป็นมนุษย์ป้าขี้โมโห
เหตุการณ์เกิดขึ้นสี่โมงเย็นที่สนามบินเชียงใหม่
คุณผู้ชมมีใครอยู่ที่นั่นบ้างนะตอนเกิดเหตุ
คุณป้าท่านนี้ถูกล็อกล้อ

สิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาขับรถชนรอปภบาดเจ็บสาหัสเลยนะคะ
แล้วก็กวาดชนรถคันอื่นไปอีกห้าคัน

ญาติบอกว่าคุณป้าเนี่ยมีอาการอัลไซเมอร์ความจำเสื่อม

เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้สี่โมงเย็น
บริเวณประตูหมายเลขห้าของอาคารผู้โดยสาร
ภายในประเทศท่าอากาศยานเชียงใหม่
นางสาวพัทราบุญเฉลียวอายุหกสิบสามปี
ขับรถชนเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยบาดเจ็บสาหัส
คือเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเนี่ยเลือดอาบเลยนะคะ
ขาข้างซ้ายคือผิดรูปไปเลย
เจ้าหน้าที่ต้องรีบส่งตัวไปโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่

ยังมีรถอีกห้าคันที่ได้รับความเสียหายคือถูกชน
ส่วนคนก่อเหตุเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็ไปตามตัวได้
แล้วก็ส่งไปดำเนินคดีที่โรงพักภูพิง

ทราบว่าคุณป้าคนนี้ขับรถกระบะไปจอดไว้
บริเวณหน้าชาญชาลาอาคารผู้โดยสาร
ซึ่งเป็นที่สำหรับจอดรถชั่วคราวรับส่งเท่านั้น
แต่พอป้าจอดแล้วป้าหายไปเลย

ชั่วคราวในที่นี้ก็คือ สิบ นาที สิบห้า นาที

เป็นชั่วโมงเลยเจ้าหน้าที่เขาก็ต้องออกมาล็อกล้ออะสิ
พอล็อกเสร็จปุ๊บป้ากลับออกมา
เห็นรอปภก็คุยกัน

คุณเขาไปปลดล็อกให้แล้ว
ก็เร่งเครื่องพุ่งชนรอปภที่ยืนปฏิบัติหน้าที่อยู่ตรงนั้น
ล่ะค่ะแล้วก็ไล่กวาดชนรถยนต์คันอื่นอีกห้าคันรวด

ทีนี้พอหลังเกิดเหตุนะคะคุณป้าก็เล่าบอกว่า
คือคุณป้าเนี่ยขับรถไปส่งเพื่อนชาวต่างชาติที่สนามบิน
จากนั้นก็ได้ยินประกาศเรื่องจอดรถผิด

พอมาถึงเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็ปลดล็อกล้อ
ก็ขับออกไปตามปกติไม่ได้โมโหที่ถูกล็อกล้ออะไรเลย
ส่วนเหตุการณ์ที่บอกว่าขับรถไปพุ่งชนคน

ป้าบอกอุ้ยป้าจำไม่ได้เลยอะ
คือคุณป้าเนี่ยมีอาการป่วยเป็นโรคพากินสัน
แล้วก็สมองฝ่อมานานเกือบยี่สิบปีแล้ว
เหตุที่เกิดขึ้นคุณป้าไม่รู้ตัวจริง
พร้อมแล้วก็ยินดีที่จะรับผิดชอบในสิ่งที่เกิดขึ้น
หลายคนก็มองว่าอ้าวป้าหงายการ์ดหรือเปล่า
พอชนแล้วก็อ้างว่าเป็นความจำเสื่อมเป็นพากินสันเหรอ
แล้วถ้าเป็นป่วยขนาดนี้แล้วออกมาขับรถได้ยังไง
ทางญาตินะคะเขาก็เลยเอาเอกสารไปรับรองการรักษาที่โรงพยาบาลประสาท
มายืนยันเพื่อที่จะยืนยันให้เห็นว่าคุณป้าเนี่ยป่วยจริง
คือเป็นอัลไซเมอร์แล้วก็เป็นพากินสัน
อยู่ในระหว่างรักษาเลยทำให้ช่วงเกิดเหตุจำอะไรไม่ได้เลย
แต่ก่อนหน้านั้นจนถึงตอนเกิดเหตุจำได้หมดนะ

ก็จ่ายค่าชดใช้ค่าเสียหายให้กับเจ้าของคู่กรณีรถเนี่ยนะคะห้าคัน
ตอนนี้จ่ายไปแล้วสองคันคันอื่นยังเจรจากันอยู่
ถึงแม้ว่าจะมีใบรับรองมีอะไรมาก็ตามตำรวจก็ต้องแจ้งข้อหานะคะ
ขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บ
ส่วนที่อ้างบอกว่าเป็นผู้ป่วยสมองฝ่อเนี่ยตำรวจก็บอกว่าเดี๋ยวต้องรอผลตรวจจากแพทย์อีกที
และจะสอบสวนญาติที่เกี่ยวข้องเพื่อแจ้งข้อหาเพิ่มเติมด้วย
จริงถ้ามีอาการแบบนี้ญาติต้องไม่ปล่อยให้ขับรถออกมาเพียงลำพัง
เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นหลายครั้งแล้วนะคะที่พอเกิดเหตุการณ์ปุ๊บ
ก็บอกว่าป่วยเป็นลมบ้าหมูบ้าง
จำได้ไหมในอดีตเคยมีหมูแฮมใช่ไหม
แล้วก็เป็นอะไรนะพากินสันล่าสุดนี้เป็นอัลไซเมอร์